จะเสริมโชคลาภบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาจากสัตว์กันบ้างไหมล่ะ
ไปลองดูซิว่ามีอะไรกันบ้างครับ
เครื่องรางของขลังเป็นวัตถุมงคลประเภทหนึ่ง
ที่อยู่กับความเชื่อของคนไทยมาช้านาน
โดยเฉพาะเครื่องรางจากสัตว์ที่มีการบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่น
ถึงความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธาเฉพาะด้านจะมีอะไรบ้าง

เครื่องรางจากสัตว์ชิ้นแรกก็คือแหวนขนหางช้าง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นเป็นเครื่องรางของขลังที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยแหละครับ

เป็นการทำพิธีขอช้างตัดขนหางนั่นเอง
เพราะว่าก่อนที่จะทำแหวนขนหางช้างได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะสิครับ
เพราะต้องมีการจัดทำพิธีขอขมาช้างและท่องคาถาก่อนจะเริ่มการตัดขนหางได้
เมื่อตัดขนหางช้างเสร็จก็ไม่ต้องนำไปปลูกเสกนะครับ
เพราะขนหางช้างมีความขลังในตัวเองอย่างมากครับ
ตัดเสร็จแล้วก็จะนำขนหางนั้นไปถักทำเป็นแหวนเพื่อสวมใส่เสริมบารมีครับ
ซึ่งแหวนขนหางช้างนี้ก็มีสรรพคุณคือเสริมบารมี
ทำให้ดูมีอำนาจเสริมเสน่ห์ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลเสริมดวงชะตา
รวมถึงโชคลาภอีกด้วยครับ เครื่องรางจากสัตว์ชิ้นต่อไปก็คือเดือยงูเหลือมครับ
นี่คือเดือยงูเหลือมหรือเดือยพญางูเหลือมซึ่งคนโบราณเชื่อว่าเป็นของวิเศษที่หายากมากๆเลยครับ
เป็นอวัยวะชนิดหนึ่งที่สามารถงอกออกมาได้ข้าง
รูถ่ายของเสีย ซึ่งจะมีเฉพาะพญางูเหลือม หรืองูที่มีอายุมากเพศผู้เท่านั้นครับ
แต่การที่จะเอามาทำเป็นเครื่องรางนั้นต้องเอาเฉพาะตัวงูที่ตายเองนะครับ
เชื่อกันว่าหากใครมีเดือยงูเหลือมไว้ครอบครองจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภ
การทำมาหากินโดยเฉพาะผู้ที่ทำมาค้าขายบอกเลยว่าของที่ขายจะขายดีอย่างเหลือเชื่อครับ
นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกด้วยครับ
อีกหนึ่งเครื่องรางจากสัตว์เขี้ยวเสือกรวง
เขี้ยวเสือกลวงนั้นเป็นของขลังที่มีพลังตามธรรมชาติอยู่ในตัวเองนะครับ
ซึ่งผู้ที่ครอบครองนั้นไม่จำเป็นต้องนำไปปลุกเสกเลยแม้แต่น้อยครับ
โดยปกติเสือนั้นจะมีเขี้ยวที่ตัน แต่จะมีเพียงเสือตัวที่หายากเท่านั้นจะมีเขี้ยวที่กลวง
จึงถือว่าเขี้ยวเสือกลวงเป็นของขลังที่หายากมากเลยล่ะครับ
ตามโบราณได้เล่าว่าเขี้ยวเสือกลวงมีพลังช่วยในเรื่องต่างได้มากมาย
เช่นมีฤทธิ์อำนาจคงกระพันมหาอุดยิงฟันไม่เข้า
คนโบราณจึงมักพกไปออกรบนั่นเองล่ะครับ
เครื่องรางของขลังแต่ละแบบที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมนั้นเป็นเพียงความเชื่อที่ถูกส่งต่อกันมาตั้งแต่โบราณ
บางคนอาจมีไว้เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่สุดท้ายก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกและการรับชมนะครับ